สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเป็นวันพระใหญ่ด้วย
หลายคนเดินทางไปวัด
ชาวโลกโซเชียลมีเดียถามว่านอกจากคนไปวัดแล้ว

กันก่อนค่ะ
โอ้ยหางชี้เลย

ตัวเล็กก็ดูนะ ตัวกลางอะดู อืม

เขาเข้าซุ้มประตูวัดอย่างถูกต้องด้วยนะ

พากันเดินเรียงรายเข้าไป

และน่าจะเป็นช้างป่าจากเขาใหญ่
เข้าประตูวัดตำหนักตำบลสาลิกา

เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษาค่ะ

คำตอบคือเขาจะเข้าป่า

แต่บ้านเขาเนี่ยอยู่หลังวัดเขาก็เลยต้อง หลวงพ่อขอเข้าหน้าวัดนะคะเพราะว่าบ้านอยู่หลังวัดป่าอยู่หลังวัดค่ะ ก็เลยต้อง
เดินผ่านวัดแบบนี้นะคะช้างสามตัวเป็นช้างที่

มากินผลไม้ตามสวนของชาวบ้าน
แต่ช้างสามตัวนี้เขาไม่ค่อยดุร้าย

เขาก็จะเดินหลบหนีไปแบบงอน

แต่ช้างสามตัวนี้ไม่ค่อยดุร้ายนะคะแค่งอน

คนที่ใช้รถใช้ถนนในช่วงนี้กลางคืนนะคะ

ระวังช้างป่าวิ่งข้ามถนนด้วย
เพื่อความปลอดภัยทั้งของคนเอง

เป็นภาพที่น่ารักมาฝากให้คุณผู้ชม